อีกเหตุการณ์หนึ่งนะฮะเพราะว่ามีเหตุการณ์เกิดขึ้นนะครับ
เป็นเรื่องราวของรอปภใช่ไหมรอปภกับภรรยานะฮะ
แต่ว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยมันเกิดจากอะไรครับ

ได้รับแจ้งเหตุว่ามีผู้เสียชีวิต

เจ้าหน้าที่ก็ไปตรวจสอบนะครับท้องที่สอนอดอนเมืองนะฮะ
เป็นห้องเช่านะครับในซอยประชาอุทิศห้า
แยกสามถึงสองเนี่ยฮะตรงนี้นะครับ

อยู่ชั้นสองนะฮะห้องที่เกิดเหตุนะครับ
ผู้ที่เสียชีวิตตรวจสอบแล้ว

พิริยธรรมวงศ์นะครับชื่อเล่นชื่อแอน

บาดแผลเนี่ยถูกมีดแทงตามร่างกายหกแผลนะครับ
เข้าหน้าท้องสองแผลนะฮะเข้าราวนมเข้าชายโครงซ้าย
ชายโครงขวาด้วยด้านหลังขวาด้วย
อย่างละหนึ่งแผลรวมแล้วหกแผลนะฮะ
เสียชีวิตอยู่ในห้องนะมีผ้าเช็ดตัว
คุมร่างอยู่นะครับคือเลือดเนี่ยซึมออกมาจาก
ตามลำตัวเนี่ยเยอะแยะไปหมดนะฮะส่งกลิ่นเหม็น
คละคลุ้งไปหมดนะครับในห้องที่เกิดเหตุ
ตำรวจคุมตัวในเทพ

สามีของผู้ตายนะครับอายุหกสิบนะครับ

เขาเป็นคนใช้มีดสปาต้า
แทงนางสุนทรีจนเสียชีวิตจริงนะครับ
คือก่อเหตุไว้ตั้งแต่วันศุกร์นะฮะ
นี่คือผู้เสียชีวิตนะครับภาพซ้ายมือนะฮะ
แล้วแทงเขาเสียชีวิตตั้งแต่วันศุกร์นะครับท่านผู้ชมครับ ก่อนจะมาพบศพกันค่ำเมื่อวานนี้วันอาทิตย์นะฮะ ตำรวจก็คุมตัวไปสอบสวนนะครับในเทพสารภาพบอกว่า
ในซอยช่างอากาศอุทิศทร์๕
คบหากันอยู่สักหนึ่งปีนะครับ
แต่ว่าไม่ได้อยู่ด้วยกันนะฮะนานจะมาเจอกันทีนึง
โดยฝั่งของผู้ตายภรรยาเนี่ย
มาหาเขาทุกวันศุกร์ที่ห้องเช่านะครับ

โดยทุกครั้งที่มาจะซื้อเหล้าขาวมานั่งดื่ม
ด้วยกันนะครับวันศุกร์ที่ผ่านมาก็มาเหมือนเดิมนะครับ
อ้างนะฮะในเทพเนี่ยเขาอ้างเขาบอกว่าวันเกิดเหตุ
ฝั่งของนางสุนทรีภรรยาเขาเนี่ยมาหาตอนประมาณบ่ายสามวันศุกร์ที่ผ่านมา
ก็ซื้อเหล้าขาวมานั่งดื่มด้วยกันตามปกติแล้วมีปากเสียงกันเรื่องเงินห้าพันบาท
ด้วยความโมโหนะครับแล้วก็เป็นปัญหาที่ ทะเลาะกันมานานสะสมมานาน
ก็เลยหยิบมีดสปาต้าที่อยู่ในห้องแทงใส่ไปหลายครั้ง
ทำให้ฝั่งภรรยาเนี่ยฟุบลงเสียชีวิต หลังจากแทงเขาแล้วก็รู้สึกผิดนะครับ
แล้วก็ เขาก็อ้างว่าเขารักแล้วก็ผูกพันนะนะ ก็เลยไม่แจ้งใคร
นอนกอดศพร้องไห้เฝ้าศพอยู่คนเดียวนะเอาผ้ามาเช็ดตัวเช็ดหน้า
เช็ดเลือด เช็ด ร่างกายให้กับภรรยาเนี่ยทุกวันนะครับ
จนกระทั่งเมื่อวานนี้เจ้าหน้าที่มาฮะแล้วก็บุกมาเปิดประตูเข้าไปในห้อง
ก็เลยพบว่านางสุนทรีเขาเสียชีวิตนะครับคือตั้งแต่วันศุกร์ ศุกร์เสาร์อาทิตย์อะสามวันนะ
ท่านผู้ชมครับนี่ฮะในเทพบอกว่าคือที่อยู่สามวันเนี่ย
ข้าวไม่กินนะฮะกินแต่น้ำนะครับแล้วก็อาศัยของที่ยังเหลือในตู้เย็นนะครับ

วันนี้คุณจิรยุทธ์บุญชูผู้สื่อข่าวของเราลงพื้นที่ไปนะครับทุกผู้ชมครับ
ท้องแล้วมั้งผมก็จำไม่ได้เขานึกว่าไม่มีอะไรเขานึกว่า
ทะเลาะกันธรรมดา ตอนนั้นตายแล้ว ตายแล้ว เออแล้วไงต่อ ผมก็ไม่ได้ทำอะไรผมก็เข้าไปเช็ค
หน้าเช็ดตาเช็ดเลยก็ไปจับลูกตาแล้วอะ ก็ไปนั่งร้องไห้ก่อน พี่ก็อยู่กับ
วันนี้คุณจิรยุทธ์บุญชูผู้สื่อข่าวของเราลงพื้นที่ไปนะครับทุกผู้ชมครับ
นี่เป็นที่ผู้ต้องหาเขากล่าวอ้างนะครับตรงนี้ฮะนี่คือที่เกิดเหตุนะครับ
เป็นหอพักสองชั้น ในซอยประชาอุทิศห้า แยกสามทับสองเนี่ยนะครับห้องเกิดเหตุอยู่ชั้นสองนะครับเป็นห้องของนายเทพเขา
วันนี้มีลูกสาวของในเทพนะครับนางสาวรัชลีชีพฉิมแชล่มนะครับมากับกู้ภัยนะครับมาเก็บข้าวของมาทำความสะอาดห้องนะ
เธอบอกกับคุณจิรายุทธ์ผู้สื่อข่าวของเรานะครับบอกว่าพ่อเนี่ยมาเช่าห้องพักแห่งนี้
อยู่ตั้งแต่ปีห้าสี่ฮะสิบปีแล้วนะครับ ส่วนผู้ตายเพิ่งมาคบหากับพ่อได้ประมาณหนึ่งปีนะครับ
ลูกก็รู้นะว่าพ่อเนี่ยคบหาอยู่กับผู้หญิงคนนี้นะครับ
แล้วก็ผู้ตายเนี่ยเขาจะมาหาพ่อที่หอพักทุกสัปดาห์ก็เหมือนที่ผู้ต้องหาบอกจะมาทุกวันศุกร์นะครับ
วันศุกร์ที่ผ่านมาก็รู้ว่านางสุนทรีเนี่ยมาหาพ่อที่ห้องนะครับ ก็มาสักประมาณ คือมาหาพ่อที่หอพัก
แล้วสักประมาณสี่ทุ่มครึ่งเนี่ยนะคือผู้ต้องหาบอกว่านางสุนทรีก็มาหาตอนบ่ายสาม
ทุ่มครึ่งเนี่ยลูกสาวบอกว่า นายเทพเนี่ยพ่อของเธอเนี่ย โทรมานะครับโทรมาหาลูกนะบอกว่า
เนี่ยทางสุนทรีเนี่ยเขาหายใจไม่ค่อยออกนะ เสียงปลายสายเธอก็ได้ยินได้ยินเสียงผู้ตายพูดประมาณว่า
หายใจไม่ออกจริงนะไม่ได้ล้อเล่นค่ะนี่ฮะแล้วก็วางสายไปตอนนั้นก็เริ่มใจคอไม่ดีแล้ว
แล้วมันเหมือนกับมีรางสังหรณ์ด้วยว่ามันต้องไม่ใช่เรื่องธรรมดาแล้วต้องไม่มีเรื่องต้องมีเรื่องไม่ดีเกิดขึ้นแน่ๆนะครับ
พยายามโทรกลับไปพ่อปิดโทรศัพท์นะฮะ เธอก็เลยรอจนแฟนเนี่ยเลิกงานประมาณห้าทุ่ม
กับแฟนก็ขี่จักรยานยนต์ไปหาพ่อที่ห้องพักพอไปถึงไฟในห้องปิด นะก็เรียกพ่ออยู่ที่หน้าห้อง
ถามพ่อว่าเออเป็นยังไงบ้างอาการหายใจไม่ออกของสุนทรีเขาว่าเป็นยังไงพ่อบอกหายแล้ว
พ่อบอกหายแล้ว ก็เลยขอเข้าไปในห้องแต่พ่อไม่ยอมให้เข้า แล้วบอกว่าไม่ต้องเข้ามาหรอก
เนี่ยเขาเพิ่งกินยาหลับไปเดี๋ยวพรุ่งนี้พ่อพาไปหาหมอเอง เธอก็เลยกลับบ้านไปนอน นะ
แต่ก็นอนไม่หลับ คิดอยู่ในใจว่ามันต้องมีเรื่องอะไรสักอย่าง ก็เลยโทรไปที่เบอร์โทรศัพท์ของนางสุนทรีแฟนของพ่อ
ก็ปิดเครื่องอีกนะพ่อก็ปิดเครื่องนะครับ จนกระทั่งวันรุ่งขึ้นคือวันเสาร์
ก็เลยบอกน้องชายบอกน้องชายให้ลองไปหาพ่อหน่อยนะไปหาพ่อหน่อย
ปรากฏว่าพอน้องไปหาพ่อ พ่อที่บอกว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้จะพานางสุนทรีเขาไปหาหมอใช่ไหม
ยังอยู่ที่ห้องแล้วไม่ไปทำงานด้วยนะครับก็ถือว่าเป็นเรื่องแปลกมากเพราะปกติพ่อต้องไปทำงาน
ก็เคาะประตูเรียกพ่อพ่อไล่กลับบ้านนะฮะพ่อไล่น้องกลับบ้านนะ
บอกว่าไม่ค่อยสบายเดี๋ยวค่อยมาใหม่ก็แล้วกัน
สุดท้ายวันอาทิตย์ตอนเย็นเธอบอกเธอก็เลยไปหาพ่ออีกครั้งหนึ่งนะฮะ
หาพ่อที่ห้องอีกครั้งหนึ่งเดินไปถึงหน้าห้องพ่อนะฮะ
ทีนี้ปรากฏว่าโอ้โหกลิ่นเหม็นคละคลุ้งออกมาจากห้องเลยครับ
ทีนี้คิดว่าต้องมีเรื่องไม่ดีแล้วล่ะก็เลยโทรแจ้งตำรวจ ค่ะ
แล้วตำรวจก็มาถึงนะฮะก็อย่างที่ท่านผู้ชมทราบแล้วครับ
มาถึงก็ช่วงค่ำเนี่ยพอเปิดห้องเข้าไปเนี่ยโอ้โหเต็มไปด้วยเลือดเลยนะครับในห้อง
แล้วนางสุนทรีเธอก็เสียชีวิตอยู่บนที่นอน ก็ปิดไฟหนีแล้วพอทีนี้ก็ตะโกนเรียกบอกว่าออกมาคุย พอเขาก็ยอมเปิดประตูออกมาหนูก็ถามว่ามันเป็นยังไงลงมาเดี๋ยวจะโทรเรียกรถโรงพยาบาล เขาก็เลยว่าผู้หญิงหายแล้วคือผู้หญิงแน่นหน้าอกเฉยๆทำงานหนักแค่นั้นแล้วก็ให้กินยาลม แล้วก็ตอนนี้ผู้หญิงหลับไปแล้วหนูก็เลยบอกงั้นขอขึ้นไปข้างบนได้ไหมเพื่อที่จะไปดูว่าผู้หญิงเป็นยังไงบ้าง
พรุ่งนี้ค่อยมาเดี๋ยวตอนเช้าจะพาไปหาหมอพอมาวันอาทิตย์หนูบอกว่าหนูกินไม่ได้นอนไม่หลับหนูใจไม่ดีแล้ว
ก็คือให้พามาหน่อยได้ไหม
พอแฟนหนูมาเคาะประตูเขาก็บอกว่ากูไม่สบายกลับไปก่อนเดี๋ยวตอนเย็นค่อยมา
แล้วพอหนูถามว่าผู้หญิงอยู่ไหนเขาบอกว่าผู้หญิงกลับบ้านไปแล้ว

นางพันธิพาอายุห้าสิบห้าปี
เท่าที่รู้ก็คือทุกวันศุกร์ผู้ตายจะนั่งรถไฟมาจากพระรามสอง
ลงที่ดอนเมืองแล้วในเทพเนี่ยออกไปรับ
เช้าวันอาทิตย์ผู้ตายก็จะนั่งวินรถจักรยานยนต์รับจ้างจากปากซอย
กลับไปขึ้นรถไฟที่สถานีดอนเมืองเพื่อกลับพระรามสอง
คืนวันศุกร์ที่ผ่านมานางพันธิพาบอกว่า
เธอก็ไม่ได้ยินเสียงอะไรใครทะเลาะกันนะ
แต่เธอได้ยินเสียงนี้ค่ะได้ยินเสียงขวดแก้วล้ม
แล้วหลังจากนั้นเงียบเลยเงียบไปเลยไม่ได้ยินเสียงอะไรอีกเลย
เสาร์อาทิตย์ในเทพไม่ออกมาจากห้องเลยนะคะ
แต่นางพันธิพาบอกว่าเธอก็ไม่ได้คิดอะไร
ปกติในเทพออกไปทำงานก็ออกจากห้องไปเป็นปกติ
แต่ว่าเธอบอกว่าเสาร์อาทิตย์ก็คิดว่าเออคงไม่ไปทำงาน
ก็อยู่แต่ในห้องนั่นแหละเธอเลยบอกตกใจจริง
เพราะว่าในเทพเขาก็เป็นคนค่อนข้างเงียบไม่ยุ่งอะไรกับใคร
เวลาดื่มเหล้าก็จะเก็บตัวในห้องไม่ค่อยไปสูงสิงอะไรกับใคร

ไม่ได้ยินค่ะได้ยินแต่เสียงขวดล้ม

แล้วก็คืนวันเสาร์
มีคนมาเคาะห้องสามครั้ง
แล้วคนห้องข้างนู้นเขาบอกว่าห้องข้างบนมาเคาะห้องป้า
เหรอเอาโผล่ออกมาไม่เห็นมีใครเลย
นิสัยดีมากนิสัยแกดีเป็นคนนิ่ง
ไม่มีอะไรกับใครหรอกเป็นคนใจดี
เขามาวันศุกร์แล้วเขาจะกลับวันอาทิตย์อาทิตย์เช้า
เขาก็จะไปนั่งวินตรงเนี้ย วินตรงนี้เขาก็จะไปส่ง
คุณผู้ชมคะศพของผู้เสียชีวิตตำรวจส่งไป
ชนะสูตรที่โรงพยาบาลภูมิพลนะคะญาติญาติติดต่อขอรับศพ
ช่วงบ่ายที่ผ่านมาอดีตสามีของผู้เสียชีวิตค่ะ
บอกว่าก็แต่งงานอยู่กินกันกับผู้เสียชีวิต
มีลูกชายด้วยกันคนหนึ่งอายุสิบหกแล้วหลังจากนั้น
ก็คือหย่าร้างกันนะคะครับหย่ากันแล้วแต่ยังคุยกัน
ยังทำหน้าที่เป็นพ่อเป็นแม่ดูแลลูก
ผู้เสียชีวิตจะไปคบใครเรื่องนี้ไม่รู้จริง
เมื่อคืนวันศุกร์ช่วงเวลาประมาณสี่ทุ่มเกือบครึ่ง
คือบอกว่าแม่โดนฟัน
คืออดีตสามีของผู้เสียชีวิตก็พยายามถามกลับว่าอะไรใครเป็นอะไร
มีคนอ่านข้อความนะคะนี่นะคะ
แม่เป็นอะไรแม่โดนอะไรตอบตอบแต่ไม่มีใครตอบมีคนอ่านแต่ไม่ตอบ
พอพยายามจะโทรไป สุดท้ายคือปิดเครื่องไปเลย
วันรุ่งขึ้นอดีตสามีของผู้เสียชีวิตบอกว่าเขาไปที่โรงพักเลยนะไปสอนอดอนเมืองนะ
ไปแจ้งความนะคะ แล้วก็โทรถามกู้ภัยว่าเอ๊ะมีเหตุอะไรไม่ดีเกิดขึ้นในพื้นที่บ้างหรือเปล่า
กู้ภัยก็บอกว่าไม่มีด้วยความที่ผู้ก่อเหตุเขาเก็บศพผู้เสียชีวิตไว้ในห้องอะค่ะ
ก็เลยไม่มีการแจ้งเหตุอะไรกู้ภัยเลยบอกไม่มีเหตุอะไร
เขาก็เลยยอมรับว่าโอ้โหไม่รู้จะไปหาที่ไหนไปหาคำตอบที่ไหนว่า
ตัวผู้เสียชีวิตเขาหายไปไหนยังไงทำไมติดต่อไม่ได้นะคะ
รู้อีกทีก็คือโดนแทงตายอยู่ในห้องเนี่ยค่ะ
เขาก็เลยมองว่ามันเกินกว่าเหตุหรือเปล่าทำไมต้องแทงกันตายแบบนี้
ถ้าจะอ้างแค่ว่าสาเหตุมันคือทะเลาะกันเนี่ยนะทะเลาะกันถึงขั้นต้องแทงกันตายเลยเหรอ เช้าก็ติดต่อตั้งแต่หลังหลังหลัง

ประกอบพิธีทางศาสนาที่บ้านเกิดที่เชียงใหม่ส่วนในเทพคนนี้ค่ะ
ผู้ก่อเหตุตำรวจแจ้งข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา
ซ่อนเร้นอำพลางศพนะคะแล้วก็พรุ่งนี้จะนำตัวไปฝักขัง
ที่ศาลอาญารัชดาค่ะ คุณผู้ชม ครับ